โจรที่เขาชอบไปขโมยของคนที่ไปวิ่งตามสวนสาธารณะ
บางคนก็เอาวางไว้คือเชื่อว่าไม่น่าจะมีโจร
แต่มันมีโจรนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันเข้ามาเรื่องนี้นะคะ
ใครที่ชอบออกกำลังกายไปตามสวนสาธารณะต่าง
คุณผู้ชมมีวิธีการเก็บของไว้ที่ไหนดี
เก็บไว้ที่รถเขาก็ตามไปงัดเบาะรถได้อีก
หมายถึงรถจักรยานยนต์นะคะคุณผู้ชมมีวิธีแบบไหน
คุณผู้ชมนอกจากประเด็นนี้แล้วประเด็นอื่นก็ส่งมาพูดคุยกับเราได้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสมุทรสาครกันก่อนค่ะ

เป็นเหตุการณ์รอปภไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนในวงเล่าพอเมาได้ที่ค่ะ
ปรากฏว่าเพื่อนใช้มีดจ้วงแทงจนรอปภเสียชีวิตคาป้อมยาม
หลังจากแทงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับคนแทงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณป้อมยามด้านหน้าบริษัทสุรากระทิงแดง หนึ่งเก้า
จำกัดตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วตำรวจก็เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบศพนายชาติชายวันศุกร์ อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะคุณผู้ชม
อาชีพรปภถูกแทงใต้ราวนมด้านซ้ายตัดคั่วหัวใจ
หลังก่อเหตุได้หลบหนีไปพร้อมกับเพื่อนอีกคน
ที่ก็นั่งดื่มสุราด้วยกันเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ไปพบขวดเหล้าเป็นขวดเหล้าขาวขนาดเล็กหนึ่งขวด
แล้วก็มีดปลายแหลมปลอกผลไม้อีกหนึ่งเล่ม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้สอบสวนนายคำเบ้าชินภาพเป็นรอปภที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เล่าบอกว่าขณะที่มาเข้าเวรต่อจากเพื่อน
เห็นนายชาติชายผู้ตายค่ะ อยู่กับนายสักกรินคนก่อเหตุ

แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุบริเวณป้อมยามเนี่ยนะคะ
เพื่อนออกเวรก็เลยไปนั่งดื่มกินด้วย
นั่งดื่มกินด้วยจนกระทั่งเมาได้ที่ค่ะ

ส่วนตัวเองยืนอยู่ข้างป้อมยาม
คอยทำหน้าที่เปิดปิดประตูเหล็กกั้นทางเข้าออก
สักพักค่ะเห็นนายชาติชายกับนายสักกริน
เหมือนลักษณะต่อสู้กันล็อกคอกัน
เขาก็เลยคิดว่าทั้งสองคนกำลังยื้อไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับบ้านหรือเปล่า

นายสักกรินมือมีดค่ะก็ออกมาบอกว่า
ให้ไปตามหัวหน้ารอปภมา
มาพานายชาติชายไปส่งโรงพยาบาลเพราะว่าถูกแทง
แต่เป็นแผลไม่มากก็คือเป็นนิดเดียว

ก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ออกไป

มาให้การช่วยเหลือแต่ตอนนั้นก็ไม่ทันการแล้วนะคะ
เพราะว่านายชาติชายเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้ทำการตรวจสอบ

หาเส้นทางการหลบหนีของคนก่อเหตุ

ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากหลักฐานที่พบ
ในจุดเกิดเหตุพร้อมจัดชุดสืบสวน

ล่าสุดนะฮะพันธุ์ตำรวจโทวิรัติ

บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้มีการ

ในข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนสาเหตุเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะ

คือนั่งดื่มกันพอเมาเมาเสร็จแล้วทะเลาะกัน

แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ